วันนี้ได้เกิดเหตุที่ทำให้ผู้คนตื่นตระหนก
หลังจากมีรายงานพบวัตถุ
ที่มีสารกำมันตรังสีที่อาคารร้างกลางกรุงเทพมหานคร
จนต้องมีการสั่งอบพยพประชาชนในรัศมี สองร้อย เมตรออกจากพื้นที่
โดยอาคารดังกล่าวนั้นเจ้าของปล่อยให้นักธุรกิจชาวเกาหลีเช่า
แล้วก็ได้เข้าไปตรวจสอบหลังหมดสัญญาก่อนที่จะไปพบถังสารเคมี
ที่คาดว่าน่าจะมีสารอันตราย
จึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงสุธิศาลพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ
นำกำลังเข้าตรวจสอบภายในซอยพหลโยธิน ยี่สิบสี่ เขตจตุจักร
หลังรับแจ้งเหตุพบกล่องเก็บสารกรรมตภาพรังสี
ถูกทิ้งอยู่ในอาคารร้างสองชั้น
วัตถุดังกล่าวเป็นกล่องสี่เหลี่ยมทำจากโลหะ
และมีฉลากสีส้มแปะอยู่ข้างกล่อง
โดยมีเครื่องหมายรังสีพร้อมระบุข้อความโปรดระวัง
อุปกรณ์สำหรับปฏิบัติทางรังสี

คนงานได้พบวัตถุต้องสงสัยตั้งแต่สองวันก่อน
ขณะกำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่
เพื่อดำเนินการก่อสร้างในระแวกใกล้เคียง
และไม่พบการรั่วไหลหรือมีกลิ่นแปลกปลอมออกจากวัตถุ
ซึ่งคาดว่ากล่องดังกล่าวน่าจะเป็นของกลุ่มชาวต่างชาติ
ที่ได้เข้ามาเช่าอาคารไว้สำหรับทำสำนักงานก่อนหน้านี้
การป้องกันในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้กันพื้นที่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง
อยู่ห่างจากพื้นที่ในระยะประมาณ สองร้อย เมตร
และในขณะที่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานต้องอยู่ห่างจากวัตถุ ห้าถึงสิบ เมตร
เพื่อรอให้ผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานปรมนูเพื่อสันติ
เข้ามาดำเนินการจัดการอย่างถูกต้อง
การตรวจสอบผ่านไปนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
เจ้าหน้าที่ยืนยันวัตถุที่พบเป็นวัตถุกัมมันตภาพรังสีประเภทหนึ่ง
โดยไม่พบการลั่วไหลและไม่เป็นอันตรายกับประชาชน
จะทำการเคลื่อนย้ายกล่องดังกล่าวนะครับ

ในบริเวณของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเอง
ซึ่งมีที่จัดเก็บเรียบร้อยนะครับ
หลังจากนั้นก็จะไปตรวจสอบอย่างในรายละเอียดนะครับ
ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ
เราคิดว่าในช่วงนี้ก็คงไม่มีอันตรายอะไรนะครับ
สารเคมีที่ว่านี้เป็นอิริเดียม หนึ่งเก้า
ซึ่งหมดอายุไปแล้วนะครับ
ขณะที่อิลิเดียม หนึ่งเก้าสอง เป็นต้นกำเนิดรังสี

และใช้ในการถ่ายภาพรอยเชื่อมต่อโลหะในงานอุตสาหกรรม
ซึ่งวัตถุที่พบเป็นอุปกรณ์ถ่ายภาพด้วยรังสีแกมมา
และมีสารอิลิเดียม หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ที่หมดอายุเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ส่วนผู้ที่นำอุปกรณ์มาทิ้งถือว่ามีความผิด
ตามพระราชบัญญัติพลังงานปรมาณูเพื่อสันติ

เพราะใช้วิธีกำจัดรังสีไม่ถูกต้อง
ซึ่งสารกัมมันตภาพรังสีแม้จะมีประโยชน์ทางการแพทย์

แต่ถ้าหากรับการจัดเก็บอย่างไม่ถูกวิธี
ก็จะสุ่มเสี่ยงที่รังสีจะลั่วออกจากภาชนะบรรจุ
และหากมนุษย์ได้รับการสะสมในร่างกายในปริมาณที่มาก
ก็จะมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็ง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน